แต่ว่าเรื่องต่อไปนี้เนี่ยช็อกมากช็อกเหลือเกิน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่านุ่มอายุสิบหกปีเป็นเยาวชน
เขาก็ไปดื่มเหล้ากันกับพ่อแล้วก็แฟนสาวในห้องเช่าของเขา
แล้วเหมือนกับว่าพ่อเขาเนี่ยพยายามจะมอมยาดองให้ตัวเขากับแฟนสาวเขาเนี่ย
เมาจนหลับไป แล้วพ่อเนี่ยอุ้มแฟนสาวของลูกชายไปข่มขืน
อุ้มสะพ้ายไปข่มขืน ถูกต้อง
แล้วแฟนของลูกชายอายุเพียงสิบห้าปี
เด็กคนนี้ตื่นมาตกใจแฟนตัวเองกลายไปเป็นเมียของพ่อตัวเองครับ เฮ้ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชม

ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร
เพราะเจ้าตัวเองยังคงปฏิเสธอยู่นะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบหกมกราคม
ห้องเช่าห้องนี้ตัวละครเนี่ยมีสามคนหนึ่งใน
แล้วก็มีทางด้านของนางสาวแหม่ม
เป็นแฟนของในบอยแหม่มอายุเพียงสิบห้าปี

วันเกิดเหตุบอยชวนแหม่มมาที่ห้อง
นั่งดื่มเบียร์กันแล้วมีพ่อดื่มด้วยคือในมาร์ค
ดื่มกันตั้งแต่สายไปถึงสี่ทุ่ม

พ่อคือมาร์คชวนลูกกับแฟนลูก

ตอนแรกแหม่มเองเนี่ย

จนทั้งคู่คือบอยกับแหม่มเนี่ย

คือลูกเขาไม่กินแต่ขยันขยอให้ลูกกับแฟนลูก

แหม่มปฏิเสธสุดท้ายเมาหลับไปครับ

แหม่มรู้สึกตัวขึ้นมาพบว่า

ข่มขืนตัวเองอยู่หน้าห้องน้ำ
อุ้มไปข่มขืนหน้าห้องน้ำ

ตอนเช้าพี่สาวของแหม่มมาที่ห้องเช่า
เคาะประตูเรียกมาร์คเป็นพ่อของบอย
ถามว่าทำไมทำแบบนี้กับแหม่ม

ไม่ใช่เหรอมาทำกับน้องสาวฉันทำไม
แต่มาร์คปฏิเสธว่ามาร์คไม่ได้ทำ

หลบหนีระหว่างที่กำลังจะพาตัวไปที่โรงพัก
กราคมที่ผ่านมากระโดดลงพงหญ้าภายในชุมชนท่าน้ำนนท์นะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังค้นหาอยู่แต่ว่าไม่เจอตัว
แต่ว่าล่าสุดนะฮะตั้งแต่วันที่สิบหกนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือสิบหกต่อเนื่องเช้าสิบเจ็ด
ตำรวจสภบางศรีเมืองได้มีการออกหมายจับในมาร์คแล้วในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กและเยาวชนเพราะว่าถึงแม้เขาปฏิเสธแต่เขาหลบหนีระหว่างการไปโรงพักนั่นหมายความว่าเขาน่าจะเป็นคนทำผิดนะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนเร่งติดตามตัวในมาร์คพ่อของในบอยมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทิ้งรอยแผลในใจให้กับทั้งบอยซึ่งเป็นลูกของเขา แล้วแหม่มก็เป็นแฟนของลูกชาย อืม
นี่ฮะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าในมาร์คอยู่ที่ไหนนะฮะแต่ว่าเด็กสองคนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่อย่างใกล้ชิดต่อไป